ร้องได้ให้ล้าน
ผมนายนนทกรนามสกุลถมปัด

เรียนอยู่ชั้นม หก เรียนแกลงวิทยาสถาวรจังหวัดระยองครับ
ทุกวันนี้อยู่กับยายสองคนครับ

ก็มาหาแกทุกเย็นมากินข้าวนั่งคุยกับแกอย่างนี้ครับ

พอแกนอนแล้วผมก็ปิดบ้านปิดอะไรแล้วก็กลับบ้านครับ

นี่ครับยายผมคุณยายละเอียดครับผม

มีอยู่วันหนึ่งครับยายเขาก็จะไปเก็บหัวมัน

แล้วก็จะไปตัดอยู่ข้างบ้านแกก็เดินไต่ขอบบ่อไป
อันนี้พัดตกมันเหมือนกับแบบลุกไม่ขึ้นอย่างนี้ครับ
แกก็ ค่อยคานขึ้นมาอย่างนี้ครับ

ก็เห็นแกนั่งปวดขดตัวอะไรอย่างนี้ครับ

เขาบอกว่าเขาพัดตกขอบบ่อมา
ผมก็บอกว่าก็บ่นเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
บอกว่าทำไมเอออะไรแบบไม่ไม่เดินข้างล่าง
ขึ้นไปเดินทำไมบนปอกบ่ออะไรมันอันตรายอย่างเงี้ยครับ
แล้วแกก็เจ็บขาก็เดินไม่ค่อยตรงอยู่แล้วด้วย
จากเหตุการณ์นี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่ามันไม่ได้แล้ว

บอกที่บ้านบอกป้าบอกลุงโทรบอกแม่บอกพี่

เขามาเขาเอา ขอบตะกาพามาเลย
เออเขาบอกฉันมาอยู่ยายแล้วนะ

กลัวหลานจะไม่มีค่าเทอมไปโรงเรียน

เห็นเตออยากเลี้ยงไก่ก็เลย

ที่ที่ยายให้นะครับผมก็ตั้งใจจะทำเล้าไก่นะครับ

แล้วก็ทำเป็นธุรกิจของผมเองนะครับ

เราตอนนี้เนื่องจากต้องคาไว้อย่างนี้ก่อน

หลังคานี่ซื้อเป็นหลังคามือสองนะครับ
ที่เขาลื้อๆแบบรื้อบ้านเก่าๆอะไรเงี้ยมาครับ
เป็นตกแผ่นหกบาทเจ็ดบาทสิบบาทเนี่ยครับ

มันจะปาดจะปาดตรงมุมกระเบื้อง

สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับก็คือ

ไม่ว่าจะเป็นขุดดินตั้งเสามุงหลังคาก่ออิฐ
ภูมิใจครับถ้าทำเสร็จมาแล้วมีไก่มาเลี้ยง
ทำธุรกิจทำเงินได้อย่างนี้ก็คงจะภูมิใจน่าดูเลยครับ
ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายมาได้สี่ปีแล้วนะครับ
ยายผมก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ
ผมก็มีหน้าที่นะฮะตอนเช้ามาโรงเรียนนะครับ
เป็นวันธรรมดานะครับแล้วก็ช่วงเย็นกลับไปก็ทำสวนบ้างอะไรบ้างนะครับ
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมีหน้าที่ทำสวนที่บ้านนะครับ
เขี่ยดอกทุเรียน ตัดกิ่งมังคุด
โกยใบไม้รอบต้นไม้เพื่อจะรดน้ำให้มันชื้นนะฮะ

ตอนมต้นนะครับผมก็มีหน้าที่เป็นคนดูแลเล้าไก่ของโรงเรียนนะครับ
ก็เลยรู้สึกภูมิใจว่าเอ๊ะอยากจะลองมาลองมาทำเป็นของตัวเองดูว่า
เผื่อเราจะเอาความภูมิใจตรงเนี้ยมาเลี้ยงชีวิตของเราได้อะไรเงี้ยครับ
สาเหตุที่ผมอยากเลี้ยงไก่นะครับเนื่องจากว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะฮะ
แล้วก็สามารถเลี้ยงขายได้ครับ ก็เลยปรึกษาคุณครูเป้ครับ
ครับผมครูเป้นะครับเป็นครูของเตอร์นะครับ
ก็ เตอร์นี่เรียนอยู่ที่ตั้งแต่มหนึ่งนะครับ
จนตอนนี้ม หก แล้วนะครับแล้วก็เป็นเด็กร่าเริงนะครับ
เพื่อนเยอะแล้วก็ร้องเพลงเพราะ แล้วก็เขาก็ มีความชื่นชอบนะ
ทางเรื่องของวิชาเกษตร แล้วพอเขาก็มาเริ่มมาปรึกษาเรื่องของการเลี้ยงไก่
เพราะว่ามันสามารถเอาไปเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงตัวเขาเลี้ยงยายเขาได้
แล้วก็ที่โรงเรียนก็มีแหล่งเรียนรู้อยู่แล้ว นะครับ
ส่วนผมก็แนะนำเรื่องของ วิธีการเลี้ยงเบื้องต้นไปนะครับ
เช่นเรื่องของการให้อาหาร แล้วก็เรื่องของการให้น้ำ

แล้วก็เรื่องของความเครียดเรื่องอากาศร้อน
ก็ต้องช่วยด้วยเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันมีปัญหาต่อการออกไข่ของไก่

ครูก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในในอาชีพในอนาคตสำหรับการเลี้ยงไก่นะครับ
ผมจะตั้งใจเลี้ยงไก่นะครับเป็นอาชีพหาเลี้ยงยายต่อไปครับผม

ตอนนี้ก็ขาดหลังคาอีกฝั่งหนึ่งครับ
แล้วก็เป็นกรงเหล็กแล้วก็ประตงประตู
แล้วก็อิดที่กูขึ้นมาอีกหน่อยกันพวกสัตว์เข้าไปกินไก่อะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ผมก็อยากได้เงินทุนนะครับมาทำทางด้านของเล้าไก่ให้มันเสร็จสิ้นนะครับ
แล้วก็จะได้ลงไก่สักทีนะครับตื่นเต้นอยากเลี้ยงไก่แล้วครับผม
ยาย ถ้าหนูเลี้ยงไก่ได้เงินจะมาเลี้ยงยายนะ
ให้มันได้ยังหวาขอบคุณ

มาพบกับเด็กน้อยคนนี้เลยนะครับเป็นนักสู้ชีวิตของเราวันนี้
เตอร์นะครับเด็กหนุ่มผู้ทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของยายครับ

ขอต้อนรับน้องเตอร์นะครับนักสู้ชีวิต
วันนี้มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
ดูตัวจริงนี่ผอมกว่าในทีวีเยอะเลยเนอะ

พอเข้ากล้องแล้วจะเต็มตัวจริงจะผอมนิดนึง
เดี๋ยวก็ให้เดินจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เลยเดี๋ยวกัน
เตอร์ แน่นอนมากับใครไม่ได้เลยต้องมากับคุณยาย

ตั้งแต่ตอนที่คุณยายล้มเตอร์อยู่กับคุณยายมากี่ปีแล้ว สี่

ทุกวันนะครับตอนเย็นเลิกเรียนก็มาหา
คือเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออยู่กับใคร

เขาอยู่กับพี่ชายครับแล้วคราวนี้พี่ชายไปเรียน

อยากมาหาคุณยายทำไมอะ
คิดว่าเราอยู่คนเดียวเรายังเหงาเลยอะพี่

ตอนนั้นถามยายไหมว่าเขาอยากให้เรามาอยู่ด้วยเปล่า

มั้งเปลืองข้าวเขาไปกินข้าวเขาทุกเย็น

เตอร์เขาเป็นเด็กนิสัยยังไงคะคุณยาย

เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเที่ยวอะ
เวลาที่เตอร์เขามาบอกว่า
ยายเดี๋ยวปีหน้าจะเข้ามหาลัยแล้วต้องใช้เงินเยอะหน่อย

ยายคิดว่าไงฮะตอนที่เขามาเล่าให้ยายฟังตอนแรก
ก็เอาเลยลูกเอาแน่อยากได้อะไรก็ทำไปเลย
ค่ะ แล้วที่ที่ยายให้ไปให้ไปเยอะไหมคะ?

สวนมังคุดทุเรียนปนกัน

รอบบ้านก็มีเป็นกี่ต้นมีทุเรียนกี่ต้น
มีทุเรียน สามสี่ต้นมังคุดก็สี่ห้าหกต้นอย่างเงี้ยครับ อ่า

จริงถ้าให้ครบวงจรเนี่ยก็จะมีแบบขุดบ่อปลาด้วย

ใช่ข้างล่างอันนี้ที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลย
เดี๋ยวจะให้คุณยายนะคะอวยพรเตอร์หน่อย

อยากดูแบบว่าตอนที่เตอร์อ้อนคุณยายเหมือนตอนอยู่ที่บ้าน

ตั้งใจดีตั้งใจดีๆนะ
โอ้ยตั้งใจดีๆ
ตั้งใจดีๆทำให้ทำให้ดีนะลูก
ได้เรียนต่อไหมนี่ทุนเรียนนะลูกนะ สาธุ
ก็จะทำให้เต็มที่นะ
เออตั้งใจดีๆลูก น่ารักวันหนึ่งเดินไกลไหมเนี่ยรองเท้าเราทำไมมันเป็นรูเปิงไปหมดแล้ว อืม
เตะบอลเลี้ยงไก่ เดินไปโรงเรียน เลี้ยงไก่
นั่งรถดีกว่าไกลเหลือเกินครับ

ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลอีกเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนจะอยู่อยู่ใกล้ๆบ้านที่ผมเคยอยู่ก่อนที่มาอยู่ยาย อ๋อ

ที่บ้านเดิมอยู่ใกล้โรงเรียน
แต่ว่ามาอยู่กับยายไกลหน่อยแต่ก็นั่งรถไปโรงเรียนเอา
ตอนนี้เราก็ก่อนจะเริ่มการแข่งขันก็เป็นธรรมเนียมของรายการของเรานะ
เราก็ต้องถามนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับว่ามารายการของเราแล้ว
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ไหนลองแยกแยะมาสิครับว่าหนึ่งแสนเตอร์จะเอาไปทำอะไรมั่ง
ก็ครึ่งหนึ่งก็จะหักไปทำเล้าไก่ให้เสร็จเลยครับ

ผมแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาครับ
เพราะว่ากำลังจะต้องเอ็นต้องสอบแกดแพทสอบอะไรพวกนี้อีกด้วยครับ
ต้องร้องหกเพลงด้วยกันถึงจะได้หนึ่งแสนบาทโดยไม่ผิดเลย
เอาละครับมาเริ่มกันเลยเพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

คืออินโทรที่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้บอกเลยว่ามันมีหลายเพลงคล้ายกันที่ขึ้นมา

ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรเพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับ

อาจจะจำเป็นอาจจะต้องใช้ตัวช่วย
แต่ถ้าเตอร์มั่นใจก็สามารถร้องได้เลย

แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแหมมันเพลงแรก

ไม่งั้นแล้วก็แม้แต่ขนไก่เตอร์ก็จะไม่ได้เห็น

ในเพลงแรกนี้เตอร์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้
เตอร์โชคดีกับการตัดสินใจในเพลงแรกของเตอร์ค่ะ

จนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

โอมจะเป่าคาถา

ต้นหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาบเร่
ทั้งที่อยู่โรงงาน
อม
จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง

อย่าให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนาน
เป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี

แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำ

ถ้าปองรักใครแล้วขอใหญ่

โอม
มัวเป่าคาถามหาอะไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส
แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์

ว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่าคาถา
แม่ ได้รับเสียงปรบมือต้อนรับจากผู้ชมในนี้นะครับ

เป็นยังไง เป็นยังไงครับ ตื่นเต้นจัด
ระยองมาเลยตื่นเต้นจัดเลย นะครับแต่ก็ร้องได้ดีทีเดียวนะครับเสียงเรียกว่านิ่งเลยนะครับ ปกติคุณยาย
เคยฟังน้องเตอร์ร้องเพลงไหมคะ ร้องที่บ้านอยู่ร้องบ่อยไหมคะ เคยค่ะ ที่อยู่ยอดทุเรียนเขาก็ร้องเพลง อ๋อเวลาอยู่อยู่บนยอดทุเรียนก็ร้องเพลง ค่ะ คุณยายฟังเพลิน ที่ก็เดินเข้าร้องเข้าไปเรื่อย
หรือรำคาญคะ พี่ก็ว่าเอ้ยบาไงแม่ ที่ว่าบาไง บางทีคุณยายก็แซวเขาใช่ไหมบอกว่าไงร้องทั้งวันนะคะคุณยาย ทุกวันกลับมาจึงกลับมาโรงเรียนก็ไปเดิน เดินร้องเพลง
เข้ามา มีความสุขขอให้ความสุขของเตอร์วันนี้ทวีคูณไปอีกนะตอน

ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้ก็จะโล่งอกนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเตอร์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท น้องเตอร์ร้อง

ชีวิตสำหรับเพลงที่หนึ่งจากยอดรักสลักใจนะครับคาถา

หมื่นนึงแล้วครับ โอ้ดีใจพี่

รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

แต่วันนี้เราต้องปิดรายการก่อน

เพราะพี่กับคุณป่าต้องไปเตรียมนับเงินให้เตอร์ก่อน
เสาร์อาทิตย์แบงค์ปิดเบิกให้ไม่ทัน

ก็กลับมาเชียร์น้องเตอร์นะครับ

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตดูสิว่าเขาจะทำสำเร็จได้ตามเป้าหรือเปล่า
หนึ่งแสนบาทเอาไป ทำเล้าเลี้ยงไก่
แล้วก็เอาเป็นทุนให้ตัวเองเนี่ยเรียนในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณเปลี่ยนโลกไม่ได้ก็จงเปลี่ยนความคิดตัวเองเพื่อให้โลกดีขึ้นค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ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

อย่างนี้หนูชอบเรียกเขาว่าแกอย่างนี้ครับ

นอยู่เนาะคือฮักที่
รอที่ฝัน น้องเตอร์